หลายคนเห็นแล้วคิดว่านี่น่าจะเป็นฉากแฮปปี้เอ็นดิ้งของละคร
ที่ครอบครัวของดาราสาวสุดสตรองแพทย์นับประพา
กำลังจะกลับมาอบอุ่นกันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก
หรือสถานะของสามีภรรยาเหมือนที่แพทย์รอคอย
ช่วงเวลาที่คุณพ่อสายแว้นปรับตัวเข้ากับลูกชาย
กลายเป็นภาพที่แฟนอยากเห็นมากที่สุด
กิจกรรมตามภาษาพ่อแม่ลูกทำให้ฟอลลอเวอร์ตามกดไลค์
และส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม
ถึงความรู้สึกหลังจากพ้นเรือนจำ
กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้ทำหน้าที่พ่อและสามีอีกครั้ง
โดยใจของผมแล้วเนี่ยก็ยังอยากกลับมาเป็นครอบครัว
แต่ว่าในเมื่อมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงออกไป
เราก็ต้องมาหาเวลามานั่งคุยกัน

ก็มันเป็นครอบครัวมันก็ดีที่สุดไหม
ใช่ไหมการที่พ่อแม่ลูกมันก็ดูอบอุ่นที่สุดแล้วล่ะ
นับจากวันเปิดใจเบ้นเพียงสิบวัน
จู่บันเทิงไทยรัฐก็ได้รับข้อความจากผู้หวังดี
ทำทีแจ้งข่าวว่าเบ้นหวนกลับไปคบแฟนเก่า
แถมวันปล่อยตัวจากเรือนจำหญิงคนดังกล่าวก็เดินทางไปที่ศาลด้วย
และที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าก็คือคำตอบของแพทย์นับประพา
ว่าเธอเองก็มีผู้หวังดีแต่ไม่รู้ประสงค์ยังไง

แต่เธอยืนยันเชื่อใจสามีที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไร
และให้เวลาเบ้นในการปรับตัว
รอคำตอบว่าบทสรุปของคนทั้งคู่จะลงเอยแบบไหน
แต่ที่ทำเอาเป็นข่าวคลึกโครมอีกรอบนั่นก็คือโพสต์เดือดของเบนท์เรสซิ่ง
ประกาศตามหาซื้อปืนอยากมาระเบิดสมองตัวเอง
ก่อนจะยอมรับในภายหลังว่ารู้สึกเครียดไม่เป็นตัวของตัวเอง
และกดดันทุกครั้งที่แพทย์นับประพาให้สัมภาษณ์เรื่องชีวิตคู่
ยอมรับด้วยว่าการได้รับรู้ความรู้สึกของเบ้น

จนเป็นที่มาของการตัดสินใจลดสถานะ
ขอทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องเรสซิ่งเท่านั้น

ทำไม่ไหวแล้ว ก็ ค่ะ ให้ แบงค์ อืมอืมแต่ ทำดีที่สุดแล้วเนาะ อืม ดีแล้ว อืมอืม อืม หลังจากที่ได้ เห็นอะไร หลายๆอย่าง อืม
น้องเลือกแล้วว่าน้องจะเป็นแม่ของเลสเท่านั้น เท่านั้นค่ะ อืมอืม